คุยกันกับคุณภาววิกลิ่นประทุม
ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีครับ แหมวันนี้หลายคนก็คงจะอยากเป็นเถ้าแก่อยู่
แล้วนะฮะ อ๋อยุคนี้มันต้องยุคเถ้าแก่นะครับ อ่าใช่เ ถ้าแก่เป็นอย่างนี้รายได้ไม่ limit โอ้โหแต่ถ้าเจ๊งก็เจ๊งไม่ limit เหมือนกันนะครั บเลยต้องดูว่าเราเ ออต้องดูว่าเราเหมาะสมมาในการ เป็นเถ้าแก่อายุน้อยๆด้วย เออ มันก็แบบว่าตรงกัน ข้าม ครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยคนที่เป็นเถ้าแก่เนี่ยควรจะควรจะชอบหาเงินมากกว่าชอบใช้เงิน

คุณผู้ชมลองดูนะคุณผู้ชมชอบหาเงินหรือเปล่า

แต่คนส่วนใหญ่บอกทำไมฉันชอบใช้เงินก็เหมาะเป็นลูกจ้างนั่นแหละ
ไม่ลูกจ้างมันมี limit คือมุดใช้ใช้หมดไปปลายเดือนเดือนหน้าได้อีกไง ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นเท่าแก่เนี่ยมันต้องมันต้องต้องคิดเยอะ
สังเกตคนที่ใช้แบบกระจายส่วนใหญ่เป็นลูกจ้าง

ตอนเที่ยงก็ใช้กระจายตอนเย็นก็ใช้กระจาย

คือคนที่เหมาะเป็นเท่าแก่เนี่ยต้องรับผิดชอบเงินตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย

คืออย่างนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ต้องรับผิดชอบเงินไง

เราเวลาเราขอเงินจากพ่อพ่อแม่เนี่ย
มันก็ทุกวันแม่ก็วางไว้ให้แล้วในเงินเดือน
ทุกปลายเดือนเรารู้แล้วได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราต้องรับผิดชอบตัวเองเนี่ยผมว่ามันยากขึ้นเพราะอย่างนี้
ไม่ดี บางธุรกิจบางทีฝนตกไม่มีรายได้แล้ว ดังนั้นต้องรู้จักจัดการตั้งแต่ยังเด็ก
ยิ่งพ่อแม่บางทีมันต้องเริ่มให้จากให้แทนที่ให้เป็นค่าขนมให้เป็นให้เป็นเงินเดือน
ให้เป็นค่าขนมรายเดือน ให้รับผิดชอบไปเลย
ใช่ มันต้องฝึกให้ เขารับผิดชอบยาวขึ้นเรื่อย อ๋อ
อย่าให้เขารับผิดชอบแค่เอาเงินมาใช้ให้หมดเงินมาใช้หมดอันนี้ไม่ใช่ละนะครับ
ครับ อ่าคนที่ชอบทำเหมือนคนอื่นอย่าเป็นเถ้าแก่เลย
เช่นโอ้คนนั้นทำร้านกาแฟแล้วดีทำบ้าง คนที่ทำบ้างอย่าเป็น
สิ่งนี้ไม่มีใครทำโดยโดยวางบนพื้นฐานคือ
ธุรกิจมันคือการแก้ปัญหาให้คน หรือสร้างประโยชน์ให้คน นะครับแต่ ครับ อืม
แต่ทั้งแก้ปัญหาและสร้างประโยชน์เนี่ยถ้าทำเหมือนคนอื่นก็ไม่สำเร็จ

มีอยู่แล้วคือโลกของเท่าแก่
มันไม่ใช่คนที่แข่งขันเก่งและอยู่ได้
มันต้องเป็นคนที่จริงไร้การแข่งขัน
ธุรกิจแข่งขันส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนจะเล็กหมด
คืออยู่ได้อะแต่มันไม่รวย นะครับ ถ้างั้นเป็นลูกจ้างดีกว่า ครับ อืม ครับ
อันนี้หลายคนก็เริ่มต้องมานั่งคิดใหม่นะ
บางทีเห็นเขารวยกันเขาเปิดร้านกันก็เปิดตามเขาบ้าง

ถ้าเรายังไม่เห็นความแตกต่างอย่าอย่ากระโดดอย่าเพิ่งทำอย่า
ต้องเห็นความแตกต่างก่อนแบบแล้วชัดเจนนะต้องโดดเด่นนะความแตกต่างที่โดดเด่น อืม
คนที่สี่เนี่ยคนที่เหมาะเป็นเถ้าแก่ต้องมีนิสัยให้ก่อนรับ

เพราะถ้าเป็นลูกจ้างเนี่ยจะเดินเข้ามาถามเลย

จะมีโบนัสไหมจะขึ้นเงินเดือนไหมจะได้เงินเท่าไหร่
ใช่ถามเสร็จไม่ไม่คุณกลับกลับบ้าน
แต่ถ้าเป็นเท่าแก่เนี่ยไม่ใช่ไง

ชิมก่อนถ้าไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์

เพราะลงทุนมันต้องคิดล่วงหน้าคือลงทุนก่อนไง
จะทำธุรกิจจะเปิดธุรกิจต้องลงก่อน

คือให้ไปเท่าไหร่จะได้กลับมาเท่าไหร่ต้องคิดด้วย

แต่มันต้องให้ก่อนคือต้องยอมเสียก่อน

ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกจ้างจะขอก่อน

ข้อที่ ห้า ต้องกล้ามองการไกลนะครับ

เวลาคนเรามองไกลเท่าไหร่รวยเท่านั้น

ถ้ามองไกลสิ้นวันนะเป็นลูกเป็นลูกจ้างรายวัน

ถ้ามองถึงปลายเดือนได้เป็น

แต่ถ้ามองเกินกว่านั้นคราวนี้เป็นเถ้าแก่ได้แล้ว อืม
มองเป็นรายปีรายหลายปีหน่อยยาวหน่อย

เราไปสัมภาษณ์คุณเจ้าสัวในประเทศเรา

ปี๒๐ปี๓๐ปีข้างหน้าต้องเป็นแบบนี้

แล้วขายเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่าการขาย

เพราะคนส่วนใหญ่คิดว่าการขายคือการพูดเก่ง

คนพูดเก่งส่วนใหญ่เนี่ยจะขายไม่เก่ง

คนที่ขายเก่งคือคนที่เข้าใจสินค้านั้นอย่างทองแท้

พอเราเข้าใจสินค้าถ่องแท้เราก็จะรู้ว่าจริง

มันเป็นการส่งส่งมอบสิ่งที่คนต้องการไป ไปเจอไปเจอความต้องการว่า

คือส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่ขายไม่ได้เพราะขายมั่ว
คือจริงคนที่ไม่ต้องการเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ซื้อ

เราดันไปนำเสนอต่อคนที่เขาไม่ต้องการถูกไหมเออ

คือต้องวิเคราะห์สินค้าให้มันตรงกันกับกลุ่มเป้าหมายที่มันควรจะใช้ถูกต้องไหมฮะ

ไม่อันนี้ผมเห็นขายตรงหลายอันไงบอกคุณต้องตื้อ

ข้อสุดท้ายเนี่ยต้องรู้จักใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ
อย่างนี้คนที่รายได้ต่างกันเนี่ยคนที่รายได้สูงกว่าคนอื่นเนี่ยก็คือคนที่ใช้เครื่องทุ่นแรงเป็นมากคนอื่น

โนโลยีนวัตกรรมเข้ามาต่างมากมาย
พวกนี้เข้ามาแทนอะไรเข้ามาแทนลูกจ้าง

เพราะคนที่ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้คือนายจ้าง นะครับ อืม
ดังนั้นถ้าเกิดเราเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะ

ตัดหญ้าใช้มือตัดกับใช้รถตัดหญ้าตัดคนละเรื่องแล้ว อืม
ใช้ขับรถตัดย่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่ายิ่งมีความรู้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเครื่องทุ่นแรงเนี่ย
เรายิ่งมีโอกาสที่เพื่อทำธุรกิจมีความแตกต่างสามารถร่ำรวยได้มากกว่าคนอื่นนะครับ
เลยฮะเจ็ดข้อนี้ทั้งหมดทั้งหมดที่เราพูดถึงมา
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนกับหุ้นยังไงเอาจะไปโยงกันยังไงดีคุณแพทย์
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าการลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่สังเกตไหมส่วนใหญ่คนไม่ได้ลงทุน
ส่วนใหญ่คนคิดสั้นหมด เข้ามาตลาดหุ้นอยากได้เงินเย็นนี้ เจ๊งหมดอะ อืม อืม
สั้นเอาแบบวันนี้วันนี้เลยอะใช่ไหม
มันเจ๊งเพราะอะไรเพราะว่าอย่างหุ้นเขาออกแบบมาให้เหมือนที่ดิน
เหมือนเหมือนสิ่งนี้เขาเขาออกแบบมาให้ลงทุนถือยาวถูกไหม แต่เราพอเรามาเรามานั่งเล่นสั้นเนี่ยมันก็เจอปัญหาแล้วก็บอกทำไมผมไม่สำเร็จ เพราะว่าคุณคุณผิดผิดหลัก นะครับ ครับครับ
นะครับ อะมองให้เป็นเท่าแก่คุณผู้ชมอย่างเจ็ดข้อที่บอกไปคุณผู้ชมดูว่าคุณผู้ชมมีเจ็ดข้อที่ควรจะเป็นเท่าแก่หรือไม่ถ้ายังไม่มีลองคิดใหม่ทำใหม่รวยแน่นอนนะครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณภาววิกลิ่นประทุมครับผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงที่มาร่วมให้ข้อมูลกันนะครับขอบพระคุณครับ ครับผม